รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากแล้วล่ะค่ะ
ก็มีการลงพื้นที่ไปเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ไปดูถึงถุงขยะเลยนะ
ก็ไปดูลายนิ้วมือแฝงของกลุ่มนายเปรมชัย
ทางด้านของแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะพลโทกู้เกียรติศรีนาคาก็สั่งการให้ทางพันเอกพิเชษฐ์หัสดีพงษ์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีก็ลงพื้นที่ไปค่ะ

สนับสนุนเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเร

ในการเข้าออกพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับหัวหน้าวิเชียน
และเจ้าหน้าที่คนอื่นด้วยนะคะ

เขาก็ไปติดตามเก็บถุงขยะ

ที่เกี่ยวข้องในฐานะพยาน
สอบไปแล้วหลายปากเลยนะคะ

ตรวจสอบไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ

เพื่อส่งไปตรวจที่กองพิสูจน์หลักฐาน

มันใช้เวลานานเท่าไหร่พันธุ์ตำรวจเอกภูล

ทางนิติวิทยาศาสตร์ให้ส่งกลับมาก่อน

นำมาประกอบการสอบสวน

ก็บอกว่าตอนนี้ก็คืบหน้าไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะค่ะ